วัดตากคุณผู้ชมครับเป็นเหตุระทึกของรถคันนี้เขา
ผู้ชายคนนี้เมายาบ้าคุณวรพร
แล้วไปเดินขวางถนนคงเลือกแล้วล่ะ

ครับพี่
เฮ้ยกลัวกลัว

พี่ทำไมพี่ทำไมนะ

ผมเอาไปที่สถานีตำรวจเลยได้ไหมครับเขาเขาอยู่บนหลังคารถผมอะครับ
ใช่ครับผมก็เนี่ยเขาเขาทุบรถผมใหญ่แล้วครับพี่

พี่ผมเอาเข้าปั๊มนะครับพี่
ปีปั๊มหน้าค่ายนะครับ ครับครับจอดไว้ตรงนั้นครับเดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจก็ไปถึงแล้วครับ

คือคือทุกคนที่เจอเหตุการณ์นี้น่าจะมีคำถามกับตัวเองเลยว่าเราจะทำยังไง

เราเนี่ยกลัวแทนที่คนที่อยู่บนนอกรถเนี่ยเขาจะกลัว
กลัวจะหล่นกลัวแต่เราอยู่ข้างในเรากลับกลัวนะ

คือสงสัยว่าปาดหน้ากันมาเปล่ามอไซค์มาดักหน้า
ไม่ใช่นะคุณผู้ชมไม่ใช่เลย

คุณผู้ชมคงสงสัยว่า ไอ้ตัวคนน่ะหายไปไหน อืม

เห็นไหมเมื่อกี้ปาเจโลมีแหลกหลังคา
โอ้โหคุณผู้ชมนายธนกิจคันธเนศ

เสียงพี่เขากลัวจริงนะขนาดเขาเป็นผู้ชายนะ

นี่ครับปาเจโลสีขาวขับมาไปตามถนนจรดวิถีทอง

ภรรยากับลูกอายุสิบขวบนั่งมาด้วยพอมาถึงปากทางวัดเขาสามงาม
มีผู้ชายขี่รถจักรยายนฮอนด้าสีดำครับ
อยู่ริมถนนมายืนขวางยืนขวางทำท่าจะเอาเรื่อง
พอรถต้องชะลอสิชะลอก็ยืนขวางหน้าถนนไม่รอไม่ชะลอได้ไงอะ
ชายคนดังกล่าวพุ่งเข้ามาแล้วใช้มือกระชากประตูฝั่ง
ภรรยากับลูกสาวนั่งก่อนนะแล้วก็ขึ้นไปปีนขึ้นไป
ถามว่าจะเอาอะไรทำไมก็ไม่รู้ไม่ไม่ ตอบ จะกอบไปด้วย แหละแล้ว เออค่ะ โอ้เนี่ย
นี่ครับจังหวะหนึ่งคุณผู้ชมฮะ เกาะอยู่ข้างบนรถมันคงเร็ว ช็อตเนี้ย
ไอ้คนนี้กลัวหรือเปล่าไม่รู้ก็ลงมาเกาะหน้ากระจก
เกาะหน้ากระจกระหว่างนั้นพี่ธนกิจก็โทรแจ้งหนึ่ง
เก้าหนึ่งพี่ผมกลัวไม่รู้จะทำไงแล้วเข้าปั๊มนะ เข้าปั๊มเสร็จปั๊บนะครับ
หลังเกิดเหตุทางตำรวจสภเมืองตากเนี่ยก็มาพบว่าชายคลั่งเดินถือเสื้อถอดเสื้ออยู่ริมถนนหน้ากองพันทหารราบที่หนึ่ง
กรมฐานราบที่สิบสี่ห่างจากปั๊มน้ำมันไปอีกสี่ร้อยเมตรทำไงอะทีเนี้ย
ชื่อศักดิ์เหรอ ยิ่งศักดิ์ครับ อายุเท่าไหร่แล้วเราอะ ยิ่งศักดิ์ยิ่งศักดิ์ลูก เดี๋ยวลูกลูกไหน
ยังจำชื่อตัวเองได้ตำรวจถามชื่ออะไรชื่อยิ่งศักดิ์ขำมีอายุ
สี่สิบสองม้าใช่ไหมม้าเขาคุยกันนะม้าใช่ไหมม้าม้าม้าก็คือเสพยาบ้ามาแล้วครับ

เจ้าหน้าที่จึงคุมตัวไปตรวจสารเสพติดที่สพเมืองตากนะครับ
พบสารเม็ดแอมเฟตามีนในร่างกาย
จึงแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งแล้วก็ดำเนินคดีนะครับ
ทีมข่าวไปคุยกับพี่ธนกิจ
โอ้โหคนขับรถเมื่อกี้ปาเจโร่เมื่อกี้
เขาบอกว่าทันทีที่ชายคลั่งกระโดดเกาะรถเขาก็ ไม่รู้จะขับรถไปไหนอะนะ
ก่อนหน้านี้ไปปาดหน้าเข้ามาหรือเปล่าคิดอย่างที่ผมคิดตอนแรกอะ
ก็ไปดูกล้องย้อนหลังเขาไม่ได้ทำอะไรเลยยอมรับตกใจมาก
ขอบคุณทั้งพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ตำรวจก็มาระงับเหตุเร็วมาก
นะครับแล้วก็แม่พี่ยังขอโทษไปถึงเด็กปั๊มนะ
บอกขอโทษน้องเด็กปั๊มนะที่ทำให้ตกใจ

สิ่งที่กลัวคือกลัวอันตรายเกิดกับลูก

ระหว่างไปเขาก็ดึงดึงเรื่อยระหว่างทาง
ลูกสาวก็อ้วกนะครับตกใจ
ตกใจใช่ไหมครับโอ้ดีนะเนี่ยน่าเริ่มดีขึ้นแล้วเน

อันตรายมากจริงค่ะ